คุณผู้ชมช่วงนี้ใกล้หน้าทุเรียนแล้วนะ

จะพาไปดูทุเรียนด่าง

เนื้อข้างในมันจะด่างไหม

ไปไปที่สวนทุเรียนของคุณสมบัติสุขีรีนะคะ
อยู่ที่หมู่สี่บ้านดอนตำบลวังสรรพรสอำเภอขลุง
สวนที่นี่ค่ะมีการเจอทุเรียนด่างจริง
แล้วเขาบอกน่าจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยด้วย

คุณสมบัติเจ้าของสวนเล่าให้ฟัง
บอกว่าช่วงที่เขากำลังดูแลสวนทุเรียนอยู่เนี่ย
สายตาเหลือไปเหลือบมาไปเห็นกับทุเรียนลูกหนึ่ง
มันแปลกไปจากพวกนะมันมีเหมือนปกตินะ
เนื่องจากว่ามันมีความด่างตรงเปลือกที่หุ้มอยู่อะค่ะ
มันแปลกปกติทุเรียนมันก็จะไม่ได้ด่างแบบนี้ใช่ไหม
คือมันจะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลสลับแซมสีเหลืองแบบนี้

ยังไงไม่รู้เป็นรอยด่างแล้วขึ้นอยู่ทั่วบริเวณเปลือกทุเรียนเลย

หลังจากเรื่องนี้เรื่องทุเรียนด่างในสวนของเขาถูกเผยแพร่ออกไป
มีคนเข้ามาติดต่อขอชมเยอะมาก

ขอดูถึงขั้นต้องจ้างยามเฝ้าเวร
เฝ้าระวังกันเลยอะ ไม่งั้นเดี๋ยวหาย
กลัวทุเรียนด่างหายอะดิคุณใช่ไหม
ปัจจุบันเนี่ยนะคะคุณสมบัติเนี่ยเป็นผู้ดูแลศูนย์ทุเรียนแห่งนี้
แล้วเขาบอกว่าทุเรียนลูกด่างเนี่ยมีการจัดการประมูลไปเรียบร้อยแล้ว
ประมูลที่ราคาหนึ่งหมื่นบาทนะคะถ้าหากได้เงินมาเดี๋ยวจะนำเข้ากองทุนหมู่บ้านเลย
เอามาใช้แก้ปัญหายาเสพติดเอามาพัฒนาชุมชนต่างนะ
เขาก็เอารายได้ส่วนนี้มาทำประโยชน์ให้กับสังคมนะคะ
ทุเรียนรุ่นนี้นะคะจะตัดได้ประมาณวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้
ใครสนใจอยากจะประมูลเจ้าทุเรียนด่างนี้นะก็โทรไปสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้ด้านล่างนี้แหละนะคะ
เป็นสวนของคุณสมบัติเลยนะคะใครสนใจอยากจะ
ปอกดูดิว่ามันจะกินได้ไหมมันจะข้างในเนื้อจะด่าง
งั้นไปประมูลเลย เริ่มต้นที่เท่าไหร่ คุณไปสิ หนึ่งหมื่น
ทำไมเงียบล่ะคุณชนะ ทุเรียนเขาประมูลกันเป็นหลักล้านหลักแสน

มีประมูลแบบลูกลำไยอะไรเล็กๆ มีเออมี

ใช่ไหมมันใหญ่ไปลูกละหมื่นอะ
งั้นก็กินทุเรียนปลาธรรมดาไม่ต้องด่าก็แล้ว
แต่ยังไงคิดว่ามันก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของมันแหละ
มีลูกลำไยเล็กไหมเรา
ไปตลาดไป จะต่อรองอีก